เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องของวัยรุ่นแปดคนเขาไปมอบตัวกับตำรวจภูธร ปากเกร็ดแล้วนะ อ้อ
ที่นนทบุรีหลังจากไปลุมยำเขาไปลุมยำเด็กสิบเจ็ดฮะ
รุมยำเด็กสิบเจ็ดเรื่องอะไรมีเรื่องอะไรกันเข้าใจผิด
คนละตุ๊บคนละหลายตับ ที่กองอยู่นั่นอาการปางตาย

อาการปางตายครับแล้วเขาล้มแล้วด้วย ค่ะ
แล้วก็เตะเลือกเข้าจุดสำคัญทั้งนั้นเลย

นี่ฮะคลิปนี้นะครับ เขาไปเผยแพร่ก็บอกแล้วไง

ทำแต่จุดสำคัญทั้งนั้นเลย
สายไหมต้องรอดเข้ามาโพสต์ไว้เป็นคลิปที่แก๊งวัยรุ่นผู้ชายเป็นสิบ
รุมทำร้ายวัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดหมดสติเลยครับ
และมีการชักปืนจะยิงผู้บาดเจ็บซ้ำด้วยนะ

หลังเกิดเหตุผู้ได้รับบาดเจ็บ
ศีรษะแตกครับแขนซ้ายหัก
ลูกชายเข้าแจ้งความแต่กลัวว่าเรื่องจะเงียบหาย
ก็เลยนำหลักฐานเข้าร้องเรียนกับสายไหมต้องรอดนี่ฮะ
เพื่อขอให้ช่วยเหลืออีกทางนึง
ผู้ได้รับบาดเจ็บยอมรับว่ารู้จักกับบางคนในกลุ่มผู้ก่อเหตุ

แต่ไม่สามารถจะอธิบายได้

กลุ่มผู้ก่อเหตุแปดคนไปกับผู้ปกครอง
ไปติดต่อเข้ามอบตัวกับตำรวจภูทรปากเกร็ดแล้ว
เบื้องต้นทั้งแปดคนยอมรับว่าร่วมกันก่อเหตุจริง
ตำรวจจึงแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส

เพราะว่าเขามามอบตัวนะ

เดี๋ยวจะมีการนัดกันที่โรงพักวันนี้ครับ
เพื่อนำตัวคือกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมด

เยาวชนคือผู้ที่มีอายุตั้งแต่สิบห้าแต่ไม่เกินสิบแปด

เยาวชนนี่เดี๋ยวก็ให้ผู้ปกครองพาไปรายงานตัวที่ศาลจังหวัด

ส่วนคนที่อายุเกินก็นะฝากขังที่ศาลไป
ฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม
เพราะว่าในกลุ่มนี้ ที่มาทำร้ายเขาเนี่ย ครับ
มีเยาวชนแล้วก็มีกับคนที่อายุเกินสิบแปดแล้วครับ